ยังไงล่ะคุณผู้ชมนะคะเมื่อวานนี้ใครเฮกันบ้าง

ไม่อยากจะออกสิทธิ์ออกเสียงอะไรเลยตอนนี้
คุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าใครติดตามบันเทิงไทยรัฐเต็มนะคะ
มันต้องมีตัวเลขที่ตรงกันบ้างแหละ

เคลมนิดนึงนะคะมันเข้าเป้านะคะ
คุณผู้ชมเข้าเป้าแบบว่าตรงตรงจนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ

เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะราชินีหมอลำคนนี้นะคะ
หมอลัมซิงร้อยติลาบั่วผันทังโสค่ะ
เดินทางไปไหว้องค์ปู่ธนบูลนะคะ
นาคาราชที่จังหวัดอุบลราชธานีตามภาพเลยค่ะ
จุดทูปตัวเลขได้ศูนย์หกหกค่ะ
ตรงกับเลขท้ายสามตัวเต็มไปเลยค่ะ
ตัวเลขเห็นชัดแบบไม่ต้องลุ้นแบบนี้เลยนะ

คือไม่ต้องตีความไม่ต้องกลับไม่ต้องกลิ้งไม่อะไรเลยค่ะ
เรียกได้ว่าท่านบันดาลทั้งเรื่องงานแล้วก็เลือกโชคให้หลาย
คักอีหลีเด้อค่ะมันมันแท้เนาะ
และที่ตรงจนน่าตกใจคนนึงค่ะพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
ไปสักการะองค์ปู่ฤษีนะคะที่อุทยานพระฤษีนารอดค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยพี่บอลแวะเวียนมาไหว้ขอพรเป็นประจำค่ะ
เรื่องโชคลาภนัมเบอร์วันค่ะได้ตลอดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดได้เลข
สอง ปาติโท แล้วสาม ศูนย์ด้วย อะเย่เย่หกสอ้ งสามศูนย์เนี่ยที่โพสต์อะคุณผู้ชมคุ้นๆไหมล่ะคะ โอ้โห หกสองอะ โอ
หกสอง ก็คือเลขท้ายสองตัวตรงๆแบบไม่ต้องลุ้นเลยค่ะนี่
หมานแท้แปดสองหกห้าสี่แบบพี่บอลยังขนลุกเลยอะ

ใช่นะคะส่วนคนที่ฟาดเคราะห์จากร้ายกลายเป็นดีนะคะต้องยกให้คนนี้เลยค่ะพี่ตุ๊กกี้ค่ะ
คือเธอบอกว่าตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยเกิดล้อพังเลยค่ะไม่เคยยางแตกเลย
แล้วด้านมีเหตุการณ์รถเหยียบตะปูยางแตกเกิดขึ้นกับรถเธอค่ะ
ก็เลยโพสต์เลขทะเบียนค่ะหกสองสองหกปฏิโทปฏิทัง
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเรานำเสนอข่าวไปแล้วค่ะ เข้าเป้าเลขท้ายสองตัวไปเลยจ้า
เบาได้เบา
พลาดได้ยังไง จริงค่ะนะคะยังอยู่ที่แม่แก้วค่ะนะคะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวหกสองค่ะบังเอิญบังเอิญไปตรงกับเลขทูปในพิธีของแม่แก้วค่ะ
คุณแม่ของณเดชน์จำได้ไหมคุณผู้ชม คือวันนั้นเนี่ยเรานำเสนอข่าวไป
หลายคนอาจจะโฟกัสที่เลขขันน้ำมนต์นะคะ แต่ปรากฏว่าถ้าใครดูที่สายตัวเลข อ่า
ซูมไปที่ส้มค่ะซูมเข้าไปนะคะซูมไปที่ส้มแล้วคุณจะตะลึงค่ะ
ปรากฏเลขทูปปัญญังเนาะ สองหกหกสองตรงจนคิ้งลุกเลย ยังไง
ภาษาอีสานก็คือว่าขนนะคะ ลุกรับทรัพย์ไปจวดๆยิ้มแป้นเลย
เฮงไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าหกสองสองหกเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับแม่นกน้อยอุไรพร
จำได้ไหมตอนนั้นพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปสัมภาษณ์แม่นกน้อยใช่ไหม
บอกว่าพ่อหลอดมาเข้าฝันแม่นกน้อยหลายคนก็โฟกัสไปที่อายุของพ่อหลอด
ตามตัวเลขเลยอายุของพ่อหลอดเนี่ยเจ็ดหนึ่งแต่คุณ ผู้ชมค่ะจุดใต้ตำตอคือหกสองอายุของแม่นกน้อย ค่ะตรงกับเลขท้ายสองตัวแบบเป๊ะๆไม่ ต้องกลับ่ เลย ค่ะเออ ใช่ ใช
ตอนนั้นแม่บอกแม่หกสองเด้อนี่ก็ยังงงหกสองสองหกคืออย่างเนาะ
เราก็มัวไปโฟกัสอายุพ่อหลอดไง
แต่พี่ก็เขียนไปในสคริปต์นะว่าอายุ หกสิบสอง ปีพ่อหลอดนี่คือเจ็ด เจ็ดสิบ
เอ็ด ปี ใครจะไปรู้ล่ะเจ๊
เอาไปกันต่อนะคะกับพี่จิ้งหรีดขาวงเทวันนี่
เจ้าแม่แก่นมะขามของเรานี่ก็ถูกเหมือนกันค่ะ
รับทรัพย์เป็นหมื่นเด้อจากเลขท้ายสองตัวหกสองห้าใบจุกจ้า
ปังไม่ไหวนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนตัวเลขที่ต้องเพิ่มระดับการตีความขึ้นมาหน่อย
ต้องยกให้กับชีปิงปองนี่
เขาโพสต์รูปพี่มดดำตอนเข้ารักษาตัวใช่ไหม

ทีนี้ชีปิงปองเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์บอกอุ้ยศูนย์สามสามศูนย์มาแน่

เพราะมันคล้ายกับรางวัลที่หนึ่งที่มีเลขท้ายห้าสาม
เป็นไง ชีปิงปองเขาก็เคลมใหญ่เลยว่าเห็นไหมล่ะแม่มาแน่
แล้วก็มาจริงว่างี้คุณผู้ชม

เตียงล่างเตียง พี่แจ๊
ขั้นกว่าขั้นสุดขั้นลาว
น่าจะบอกกันหน่อยนะพี่แจ๊คนะ

หลายคนส่งมาคุณกระต่ายบอกว่าข่าวนี้ก็ดูนะคะ

บางท่านก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไงคุณก็แต่อุ้ย
คนดูปฏิโทปฏิถังสองร้อยแล้วเด้อ

ถ้าใครดูบันเทิงไทยรัฐแล้วถูกเลขอย่างนี้ค่ะ

มีอีกเหรอ ยังมีแม่ฮายอภพรของเราไง

ใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับแบบนี้ไปเลย
แล้วก็เดินไปเดินสับสับสับสับ

เป๊ะเก้าศูนย์สามเป็นไง
รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายห้าศูนย์สามใช่ไหมห้าสามศูนย์ใช่ไหม
แม่ฮายเขาเคาะเลขเขาเลยเก้าศูนย์สามไปไงล่ะ
เขามีคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ

ปวดหัวแต่ไม่เป็นไรค่อยดูกันไป